จุดนี้แหละฉันมาถึงแล้วเนี่ยน้ำตกที่เธอบอกนี่ไง
ที่นั่นแหละแต่เธอไม่เช็คสภาพอากาศก่อนเลยเล่นอู้จะตกสะพาน
เธอก็นี่งั้นรีบมาเลยเดี๋ยวฉันจะพยากรอากาศก่อน
ให้มันรู้กันไปว่าช่วงนี้ยังเที่ยวไม่ได้แค่นี้นะ
รุนสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวต้องระวังกันหน่อยนะคะฝนตกลงมาแล้วบางพื้นที่อาจจะมีน้ำป่าไหลหลาก
โครนถล่มหรือว่าน้ำเชี่ยวน้ำหลากแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะภาคใต้นะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันอาจจะมีคลื่นลมแรงหน่อย
ต้องระมัดระวังส่วนเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดมา
แล้วก็ส่งผลให้ภาคใต้ได้รับอิทธิพลในส่วนนี้นะคะ พยากรณ์อากาศกันนะคะ
สำหรับวันนี้จนถึงวันที่แปดมิถุนายนค่ะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ช่วงนี้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
จุดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวนะคะแล้วก็มีแดดช่วงครึ่งวันเช้า
หลังบ่ายไปแล้วจนไปถึงค่ำจะมีฝนตกลงมาฉะนั้นก็ต้องรีบเก็บพืชผลการเกษตรกันด้วยค่ะ
ภาคกลางภาคอีสานค่ะจะมีภาคภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบริเวณใกล้กับทะเล
ตกแบบมาไวไปไวนะคะคลื่นทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
คลื่นทะเลฝั่งอันดามันจะสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทย
จุดที่มีคลื่นจะมีฝนด้วยนะคะแล้วก็คลื่นสูงประมาณสามเมตร

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำระวังปัญหาเรื่องของการรอน้ำรอการระบายกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวอุทยานเที่ยวน้ำตกก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศให้ดี
แม้ว่าจะเป็นช่วงน้ำฝนที่ตกลงมาอาจจะทำให้ชุ่มฉ่ำเขียวขจี
แต่ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้ดิฉันต้องรีบกลับก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ